บางคนอาจจะมองหาไอเดียในเรื่องของ
วันแม่คุณชนะเราควรทำยังไงกันดี โอ้ยวันแม่จริง

แม่ต้องชอบ แม่ต้องรัก โอ้แม่จ๋า มากิน แซลมอนกันค่ะ ค่ะ เอา จริงๆ

นี่ร้านนี้อยู่ที่นครสวรรค์ชื่อร้านแซลมอนซาซิมินครสวรรค์
ไอเดียจริงๆครับไอเดียดีมากๆฮะจัดแซลมอนเป็นพวงมาลัยให้คุณแม่ในวันแม่ไปเลย จ้า
ไปถามเจ้าของร้านฮะสุจิราท่องแจ้งบอกว่าช่วงนี้นะใกล้แล้วใกล้วันแม่ไง
ตัวเธอเองและทีมงานคิดว่าเราจะขายอะไรดีให้มันแตกแปลกไม่เหมือนร้านอื่น
ก็เลยลองทำแซลมอนให้เป็นพวงมาลัยแบบนี้โอ้โห ได้จิตได้ใจ
เอาไปให้คุณแม่แล้วทานกันทั้งครอบครัวเอาจริงนะการเอาพวงมาลัยไปให้คุณแม่
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแต่บางคนลูกบางคนเขิน ลองให้เป็นอาหารอย่างนี้
มันจะลดความเขินลงได้ เรากินได้ทั้งครอบครัว ใช่ไหม เช่นคุณเป็นต้น เออ
น้องใบตองคุณชิสา แล้วถามว่าแซลมอนที่เอาไปให้ถ้าทำเป็น พวงมาลัยแบบเนี้ย จริง
มันหนักสักแค่ไหนอะไรยังไงบอกเลยว่าจุกๆแน่นๆ เขาใช้ปลาแซลมอนสักสามร้อยกรัม จ้ะ
นะจัดเรียงเป็นพวงมาลัยและดอกไม้เนี่ยก็มีอีกตั้งสามดอกแล้วก็เป็นเครื่องเคียงเนี่ย
ก็มีด้วยนะน้ำยงน้ำยำจัดให้ฟรีราคาแพงไหมสี่ร้อยห้าสิบบาทผมถือว่าไม่แพงนะ
กับเนื้อแซลมอนที่เยอะขนาดเนี้ยแล้วเขาส่งฟรีถึงหน้าบ้าน แต่อย่างนี้ละกัน อุ้ย
คุณผู้ชมใครที่สนใจเขาต้องจองนะเขาบอกว่าเปิดจองตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่สิบสิงหาคมและจะเริ่มจัดส่งในวันที่สิบสองสิง
คมหลังเที่ยงเป็นต้นไปแต่อย่างนี้ละกันถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาก็ส่งอยู่เหมือนกัน

ถ้าภูเก็ตก็ไปหาซื้อภูเก็ตนะครับ
ไม่ต้องมาสั่งถึงนครสวรรค์หรอกครับ

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วชาวนครสวรรค์ไปสั่งกันดูหรือจังหวัดใกล้เคียงนะ

ภูเก็ตสงขามีฮะแซลมอนเท่านั้นเขามีของเขาเองไม่ต้องไปสั่ง

เอายังไงโทรไปถามเขาดูเผื่อเขา แบบมีวิธีจัดส่งก็ได้นะมันจะไปรู้นะคะ ค่ะ ครับ